มันก็ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของที่กระบี่เออที่ภูเก็ตเหมือนกันค่ะ
เหตุการณ์นี้ไปดูนะโชเฟอร์แท็กซี่มิเตอร์เป็นผู้หญิง
แล้วมีเรื่องกับแท็กซี่ที่เป็นแท็กซี่เจ้าถิ่น
ขณะผู้โดยสารขึ้นไปนั่งบนรถแล้วยังเจอแบบนี้เลยค่ะ
หลังจากหมดนะครับก็มาไม่ให้รับแล้ว เพื่อนนั่งนั่งตู้นั่งคิวเขามีอยู่คุณมารับเอาได้ไง ครับถูกต้องครับแล้วคิวเขามีอยู่ถ้าผมไปรับแจ้งคิวคุณเมื่อไหร่เปิดแอปมารับ ไม่ต้องหรอกคุณ เจ้าของโรงแรมเขาห้ามรับไหมคะ ถ้าเจ้าของโรงแรมห้ามรับจะไม่มารับค่ะ
โอ้โหแล้วคุณดูนักท่องเที่ยวนั่งหงอยอยู่ในรถนะนะ
พวกยูทำอะไรกันพวกยูเถียงอะไรกันเนี่ย
ใช่ไอจะต้องทำยังไงไองงไปหมดแล้ว

โชเฟอร์แท็กซี่คันเหลืองเลือดหมู

เขาไปรับนักท่องเที่ยวที่โรงแรมดังเลยแหละ

ตะโกนต่อว่าว่าห้ามมารับผู้โดยสารที่นี่อีกนะ

แถวนี้มี มีคิวอยู่แล้ว มีคิวอยู่แล้ว
แล้วโชเฟอร์ผู้หญิงก็เลยถามกลับไปไง

ฝั่งนั้นก็ตอบกลับมาว่าใช่คิวเขามีอยู่

ฝั่งผู้ชายแท็กซี่เจ้าถิ่นก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อลองมาดูสิ

เหตุการณ์นี้นักท่องเที่ยวเองก็งงค่ะ

นักข่าวของเราเลยโทรไปถามโชเฟอร์ผู้หญิงคนนี้เธอเล่าให้ฟังว่าเป็นคิวแท็กซี่มิเตอร์ประจำสนามบินนานาชาติภูเก็ตอยู่แล้ว แล้วก็เคยไปรับลูกค้า อ่าฮะ
แรมแห่งนี้ตั้งแต่โควิดไม่มีปัญหานะ คือลูกค้ามีสิทธิ์เลือกสิว่าจะนั่งรถอะไร แต่ว่าอย่างน้อยนะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ได้มีเหตุร้ายแรงอะไร
ฝั่งแท็กซี่เจ้าถิ่นตะโกนต่อว่าเฉย

แต่ถ้าเกิดว่ามันมีอีกก็คงจะต้องลงบันทึกประจำวัน

ขนส่งอยากให้มาช่วยดูหน่อยไหม
แบบนี้มันกระทบกับภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวภูเก็ตจริงนะ
มันเอาอะไรมาแบ่งพื้นที่กันเนอะ นั่นน่ะสิ
ก็ต้องให้จังหวัดเขาดูแลให้ชัดเจนนะครับ ค่ะ